ที่มีพ่อค้ากุ้งถูกยิงเสียชีวิตภายในรถแล้วรถเนี่ยจอดอยู่คากลางถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ไปตามความคืบหน้ากันนะคะ หลังจากที่ตำรวจภูธรของพุนพินเนี่ยเขารับแจ้งเหตุนะคะ
ก็เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีรถกระบะคันนี้จอดอยู่บนถนนเลยนะคะ
และมีคนเสียชีวิตอยู่ในรถด้วยที่ถนนสาย สี่สิบเอ็ด พุนพินสุราษฎร์ธานี
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันจะอยู่ตรงก่อนขึ้นสะพานจุดตัดข้ามทางรถไฟแล้วก็สะพานข้ามแยกสนามบิน
รถกระบะสี่ประตูสี่ประตูสีบรอนเงินคันนี้อย่างที่บอกค่ะมีคนเสียชีวิตในนั้น
ตรงบริเวณประตูคนขับก็เห็นว่ามีร่องรอยถูกยิงจนแตกเลยแล้วตรงที่นั่งคนขับเนี่ยนะคะ
เจอศพของนายทวิทย์สุนยพรากหรือในเฟิร์สอายุสามสิบเอ็ดปี
ทราบต่อมาว่าในเฟิร์สคนนี้เป็นพ่อค้ากุ้งแล้วก็รับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองด้วย
ถูกยิงเข้าที่บริเวณต้นแขนขวาสองแผล แผ่นหลังขวาสองแผล ทะลุกลางอกแล้วก็ต้นแขนซ้ายนะคะ
เจออาวุธปืนขนาดเก้ามมอยู่ในซองหนึ่งกระบอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบสวนทราบเบื้องต้นมาแบบนี้ว่าตัวคนตายในเฟิร์สเนี่ยเดินทางมาจากอำเภอไชยา
เขาจะไปรับกุ้งในตัวเมืองสุราธานีนะคะ
ระหว่างทางเห็นมีผู้ก่อเหตุมาอย่างน้อยสองคนมาด้วยรถเก๋งสีดำ
จอดรอเหมือนมาตั้งใจรอตรงจุดกลับรถเลย
พอรถของในเฟิร์สขับมาถึงหนึ่งในคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบค่ะ
ใช้ปืนยิงใส่ทันทีและขึ้นรถหลบหนีไป
ลองฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงจุดนั้นค่ะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยฟังทางด้านของพลเมืองดีที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ
ตำรวจสภ.พุนพินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องไปสอบถามคนใกล้ชิดกับคนตาย
ก็คือในเฟิร์สนี่แหละเพราะรู้มาแบบนี้ว่า
ญาติบอกว่าเขาขับรถมาจากอำเภอชายามาคนเดียว
ไปรับกุ้งในตัวเมืองสุราธานีซึ่งเขาเป็นพ่อค้ากุ้งไง
ก็คาดว่าคนร้ายจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของเขาเป็นอย่างดี
เพราะสามารถที่จะมาชะลอรถแล้วมารออยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการติดตามตัว
ซึ่งคนตายก็อาจจะรู้ตัวอยู่แล้วด้วยหรือไม่ว่ามีคนปองร้ายเขา
เพราะอย่างที่บอกว่าเจออาวุธปืนขนาดเก้ามมอยู่ใน ซองอืม
เขาอาจจะเตรียมเอาไว้เพื่อป้องกันตัวอยู่แล้วหรือเปล่า
สันนิษฐานไว้สองสาเหตุนะคะสองประเด็นก็คือ
เรื่องธุรกิจในการซื้อขายกุ้งและก็เรื่องชู้สาวค่ะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าประเด็นนี้ด้วยทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐ ทีวีนะฮะใช่ค่ะ